ชาวบ้านในจังหวัดตรังพากันแตกตื่นหวาดภาวะ
เพราะว่าภายในหมู่บ้านมีงูความยาวถึงสี่เมตรเนี่ย

ต้องแตกตื่นสิครับเพราะว่าอยากให้อยู่กลางถนนนั่นแหละ

ก็เลยออกพากันพากันออกมาล้อมไว้
แล้วก็เรียกเจ้าหน้าที่มาช่วยนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิกุศลสถานตรังรับแจ้งขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
บอกว่าพบงูเหลือมขนาดใหญ่เลื้อยอยู่บนถนน
จริงจิตในตำบลทัพเที่ยง

ทีนี้พอกู้ภัยไปถึงพบชาวบ้านอยู่ในอาการตื่นตกใจค่ะ
แล้วก็พบงูเหลือมขนาดยาวสี่เมตร
นอนขดอยู่ที่ถนน
ที่สำคัญเขาน่ากลัวเพราะว่าเขาดุด้วย

เขาขู่ตลอดเวลานะคะ

แล้วก็พยายามฉกอยู่ตลอดเวลาด้วย
กู้ภัยก็เลยใช้บ่วงคล้องจับงูใส่ถุงกระสอบ
ใช้เวลาการจับ ยี่สิบ นาที
ก่อนที่จะนำเขาปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เลยฝากเตือนถึงประชาชนช่วงนี้
เพราะว่าภาคใต้ฝนตกลงมาต่อเนื่องไงคะ
ก็เลยทำให้สัตว์เลื้อยคลานออกมาหาอาหาร

ตกสี่วันแล้วที่ตันหยงมัดค่ะ
นี่เมื่อกี้ก็ที่สะดาวฝนตกไม่หยุดเลยนะฮะ
แล้วก็ที่ทักทายกันเข้ามาสวัสดีในตอนเช้าด้วยนะครับ